ยังอยู่ที่ชนบุรีนะคะมีผู้ชายอายุประมาณสี่สิบปี
เขาตกงานค่ะตกงานแล้วก็เครียดนะจากนั้นก็เครียดดื่มเหล้า
แต่เหล้าเนี่ยมันเป็นเหล้าขาวแล้วเอาไปผสมเบียร์ด้วย
มันก็หนักเลยนะคะ เหล้าขาวอย่างเดียวก็ดรีกีมันแรงอยู่แล้ว
ใช่นะคะหลังจากนั้นคลุ้มคลั่งหนักนะคะเอามีดอิโต้เนี่ยพันเชือก
แล้วก็เอาเชือกเนี่ยมาพันแขนตัวเองอีกทีนะคะนั่งบนพึ่มพำพึ่มพำ
อยู่คนเดียวอยู่หน้าหอพักทีนี้คนในหอพัก
เขาไม่กล้าลงมาสิคะเขากลัวนะคะสรุปสุดท้ายค่ะเจ้าหน้าที่
ต้องมาเกลี้ยกล่อมนะคะใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ
ตำรวจสพเสม็ดนะคะได้รับแจ้งว่ามีชายคลุ้มคลั่ง
เอามีดอิโต้ผูกเชือกแล้วก็เอาเชือกพันไว้ที่มืออีกทีนะคะ
แล้วก็นั่งอยู่แบบนี้หน้าหอพักเมื่อสักครู่นี้นะคะตรงม้านั่งอะ
บ่นพึ่มพำพึ่มพำอยู่คนเดียวตลอดเวลาแล้วก็เล่นกับมีดอิโต้ของตัวเองเนี่ยนะคะ
ทำให้คนที่อาศัยอยู่ข้างบนเนี่ยเขาไม่กล้าลงมาเพราะมันอยู่ตรงบันไดพอดิบพอดีเลยนะคะ
หลังจากนั้นผู้ชายคนนี้ก็เดินขึ้นเดินลงชั้นสองกับชั้นล่าง
คนที่อยู่ในหอพักเขาบอกเขาเดือดร้อนไปไหนก็ไม่ได้หิวข้าวก็ไม่ได้กินเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องเข้าไปเป็นตำรวจกว่าสิบนายพร้อมด้วยอุปกรณ์ควบคุมฝูงชน
ปิดล้อมอพาร์ทเมนต์เอาไว้พยายามเจรจาแต่ไม่ได้ผล
ผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็คลายความกังวลลงแต่ยังเก็บตัวอยู่ในห้องพักที่ชั้นสอง
เจ้าหน้าที่ก็เลยตัดสินใจขึ้นไปเลยค่ะขึ้นไปที่ชั้นสองของอาคาร
ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้นั่งอ่อนเพลียอยู่ตรงบันไดนั่นแหละไปไหนไม่ได้
จับได้ง่ายเลยนะคะทีนี้เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไว้
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ จากการสอบถามคนที่อยู่ในอพาร์ตเมนต์
บอกว่าผู้ชายคนนี้อายุประมาณสี่สิบปีก็เคยเห็นอาศัยอยู่ในหอพักอพาร์ตเมนต์เดียวกันนี่แหละ
ปรากฏว่าได้ข่าวว่าตกงานน่าจะเครียดก็เลยดื่มเหล้าขาวผสมกับเบียร์
เป็นค็อกเทลรุ่นใหม่ทำให้เกิดอาการเมาไม้อย่างหนักแล้วก็ก่อเหตุนี้ขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่สภ.เสม็ดนะคะ รอให้สั่งเมาก่อนและจะสอบสวนต่อไปค่ะ
จนเครียดกินเหล้า กินเหล้าเข้าไปขาดสติ เครียดเข้าไปอีกค่ะ โดนหลาย ข้อหาเลยนะ อ่า อ่าตำรวจ มา ค่ะ